ก็เป็นการเก็บตัวล่วงหน้าสำหรับนักกีฬา
ที่ไม่ได้มีโปรแกรมลีกในช่วงกลางสัปดาห์นี้
ก็มาเป็นส่วนใหญ่แหละก็จะขาดประมาณสัก แปดเก้า คน

ควรจะโฟกัสไปที่ผู้เล่นโคต้าอายุเกิน
ซึ่งก็ได้ทั้งกวินธรรมสัจจานันท์
วิรเทพป้อมพันธ์และก็วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
ตองกวินนะครับกับทางวรชิตเนี่ยติดภารกิจให้กับสโมสรอยู่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยววิรเทพเองเนี่ยก็ตามมาสมทบด้วยเหมือนกัน
แต่ที่แน่เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่า
กลับคืนมาสำหรับเหรียญทองในกีฬาฟุตบอลนะครับ
คนในทีมชุดนี้ครับประตูสองคนแผงหลังหกคน
ก็คาดการณ์เสียตัวจริงทีมชาติไทย
นี่คือระบบยืนพื้นไปก่อนนะครับแต่จริงก็ปรับเปลี่ยนกันไปเยอะ
ก็ระบบการเล่นนะครับประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันทร์
แม้ว่าจะยึดตัวจริงของการท่าเรือไม่ได้
เดี๋ยวประสบการณ์ของตองนี้แน่นอนครับจะมาคุมเกมในระดับอาเซียนได้อย่างแน่นอน
จะเป็นตัวจริงต่อเนื่องเนื่องจากว่าทิติทุมพรเนี่ย
ก็ติดโควิดสิบเก้านะครับรวมถึงไม่มีชื่อของทาง
บุครีเหล็มดีจากชนบุรีส่วนคู่เซ็นเตอร์
โจทานเข็มดีจากโอบีโอเดนเซ่แล้วก็อนุสักใจเพชร
จากการท่าเรือน่าจะเป็นคู่ตัวจริง
แบ็คซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมจากการท่าเรือนะครับ
เป็นรองกัปตันทีมในชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลีย
จะเป็นตัวหลักตามเดิมมิดฟิลคู่กลางครับ

ในศึกดูไบครับก็จะยืนจับคู่กับทาง
วิรเทพป้อมพันธ์มิดฟิลในชุดแชมป์อาเซียน
ของทีมชาติชุดใหญ่ปีกขวานะครับ

แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยใช้กรวิทยาสาที่เล่นได้ดีในศึกดูไบครับ
แล้วก็มีมิฟิลโตรุกคือวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
ที่โชว์ฟอร์มให้กับต้นสังกัดอย่าง บี จี ปฐุม สิบ เกมหลัง
ยิงสามประตูนะครับศูนย์หน้าเป็นพาดริกกูสตัฟซัน
จากเชียงใหม่เอฟซีที่ได้รับคำชื่นชม
จากศึกดูไบครับก็ลงล่าตะข่ายครับ

เวียดนามเนี่ยเขาแจ้งมาว่าไม่อนุญาตให้น้องเทนนิส
พาณิภัควงพัฒนกิจเปลี่ยนรุ่นแข่งขันจากเดิมครับ
น้องเทนนิสก็ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าแม้จะได้เหรียญทองซีเกมมาแล้วสองสมัย
แต่ถ้าเกิดจำกันได้ในปีสองพันสิบสามเนี่ยเป็นการแข่งขันซีเกมครั้งแรก
เธอก็เคยแพ้ให้กับเจ้าภาพเมียนมาในรอบชิงแบบค้านสายตา
ฉะนั้นในซีเกมครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เต็มที่ไม่ว่าคู่แข่งจะเก่งมากน้อยแค่ไหน
ก็ต้องเตะให้ขาดลอยที่สุดนะครับเพื่อตัดปัญหาไปเลย